ไหมคนกรุงเวลาที่มองท้องฟ้า

โห ทะเลหมอกเหรอ ที่ไหน ต่างประเทศเหรอ ตรงไหน ที่กรุงเทพพี่เบิร์ต
แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาพี่

เพราะปกติคือข่าวเที่ยงไทยรัฐก็จะมอนิเตอร์เรื่องแบบ
วันศุกร์เราเจอแบบนี้ด้วยจริงใช่ไหม

เป็นคอนโดถ่ายจากมุมสูงแล้วมองเหมือนกับแบบภาคเหนืออะไรแบบนี้เลยนะดอมนะ
เนี่ยค่ะหมอกสูงเทียมเมฆที่เห็นเนี่ย
เกิดขึ้นเจ้าของคลิปเขาถ่ายจากคอนโด

พอสายมันไม่มีภาพแบบนี้ให้เห็นแล้วแหละ
คือตื่นมาตอนเช้าดูหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
ชาวเน็ตไม่เชื่อหรอกว่าไม่จริง
กรุงเทพจะมีหมอกแบบนี้ได้ยังไง

อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาเนี่ยนะคะ

เมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบวันศุกร์ที่ผ่านมา

ไม่ใช่ฝุ่นปกคลุมเมือง

บอกว่าตอนเช้าวันศุกร์อากาศแย่มาก

กลัวว่าจะเกิดเรื่องมลพิษทางอากาศ

ชื้นในอากาศสูงไม่ใช่ฝุ่นควัน

นั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไม่ได้สูงยิ่งถ้าเกิด ว่าตามค่าใหม่แล้วเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพปานกลางนะมาตรฐาน ใหม่อะ ซึ่ง อาจารย์เจตบอกว่าอย่าประมาทนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวหมดฤดูฝนแล้วปีนี้หมดช้าด้วย ก็ก็ไม่ได้สูงมาก ฮะ ครับ ฮะฮะ
แล้วพอเข้าฤดูหนาวอากาศจะปิด
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าแบบบางพื้นที่มันเป็นแอ่งกระทะ

เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ